คุณผู้ชมได้ฟังข่าวนี้มาสองวันแล้วล่ะสำหรับกรณีลัทธิประหลาด
คือหลายคนเรียกกันหลายคำขยายความนะประหลาดบ้างอะไรบ้างค่ะ
ที่มีคนตั้งตัวเองเรียกตัวเองว่าพระบิดา
แล้วก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาไปโอ้โหดื่มกินสิ่งปฏิกูลอะ โอ้โห
เอามาทาหน้าทาตัวอะไรอย่างเงี้ยหมอปลาบุกทลายรัฐธินี้นะคะ
สำนักรือสีพระบิดารักษาโรคแบบสุดแปลกแถมพอบุกไปค้นในสำนัก
เอ้ามีศพเก็บไว้อีกสิบเอ็ดศพบอกรอขึ้นสวรรค์
สุดท้ายตำรวจไปรวบตัวแล้วนะผู้ว่าลงเองรองผู้ว่าลงเอง
เรื่องนี้เป็นยังไงไปติดตามจากรายงานค่ะ
พี่กินเข้าไปเลยเหรอ ตรงนี้ใครลบหลู่ไม่ได้นะคะ ที่อื่น ต้องกินเยอะไหมครับ
ได้ได้
ไม้ต้นละหลายหมื่นหลายแสนนะครับ ที่มาเนี่ย พี่ขายไว้นะพี่นะ กินยังไงครับเอาลิ้น
ลงไปในน้ำเหรอ อืม จุ่มดูดกินเลยค่ะ

แข็งแรง แข็งแรงค่ะ คนไปคนไม่เหม็นหรอ

ที่จะได้กลิ่นพระองค์ นี่คือ
ธีการรักษาโรคสุดพิลึกพิลั่นของสำนักฤาษีชื่อดัง
ที่เจ้าสำนักอ้างตัวว่าเป็นพระบิดา
ตั้งอยู่ในตำบลดงกลางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ
ครอบงำความเชื่อให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธา
ว่าการดื่มกินปัสสาวะ อุจจาระ น้ำลายเสมหะ ขี้ไคล
ไม่เว้นแต่ก้นบุหรี่ของพระบิดา
คือพระโอสถสามารถรักษาโรคต่างๆได้
ภาพหลักฐานต่างถูกเปิดโปรงโดยหญิงสาวรายหนึ่ง
เข้าร้องเรียนกับหมอปลามือปราบสัมภเวสีว่า
แม่วัย แปดสิบ ปีของตนมีพฤติกรรมแปลกประหลาด
หลังไปบำเพ็ญอยู่กับสำนักฤษีแห่งนี้
เพราะมีความเชื่อความศรัทธาในตัวนายทวีนั้นหลา
หรือพระบิดาโจเซฟวัย เจ็ดสิบห้า ปี
ที่อ้างตัวว่าเป็นพระเมตรัย
มีอิทธิฤทธิ์ความสามารถรักษาโรคภัยต่างได้
ในสำนักมีลูกศิษย์ลูกหาราวสามสิบคน
ซึ่งทุกคนยินยอมพร้อมใจกันกินสิ่งปฏิกูลเหล่านี้

และนายไกรสารกองสลากผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ
พร้อมทั้งสื่อมวลชนนำกำลังบุกทลาย
ภาพที่เห็นทำให้เจ้าหน้าที่รวมทั้งสื่อมวลชนถึงกับผงะ
เมื่อพบว่าทุกคนในนั้นเหมือนโดนสะกดจิตหมู่
ให้ดื่มกินสิ่งปฏิกูลโดยพร้อมเพียงกัน
แถมยังสาธิตให้เจ้าหน้าที่ดูแบบไม่เกรงกลัวอันตราย

คือการพบว่าในสำนักมีการซุกซากศพคนตาย สิบเอ็ด รายไว้
พร้อมคำกล่าวอ้างว่ารอทำพิธีขึ้นสวรรค์
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นศพของผู้มาปฏิบัติธรรมแล้วเสียชีวิต
พระบิดาสั่งกำชับไว้ว่าเมื่อเข้ามาถือศีลแล้ว
เท่ากับเป็นการถวายตัวต่อพระบิดา ศพจะเอาไปไหนไม่ได้
ขนาดน้ำเหลืองของศพสาวกยังเชื่อว่าสามารถนำไปประทินผิวได้
สิ่งแรกที่เจ้าหน้าที่ทำนั่นคือการสั่งให้ทุกคน
เลิกเชื่อในสิ่งที่งมงายพร้อมขออายัดศพไว้ตรวจสอบ
เพื่อหาสาเหตุการตายก่อนนำตัวพระบิดาไปโรงพัก

แต่ถูกขัดขวางโดยลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธาอยู่รอบกาย
ตำรวจนำตัวนายทวีหรือพระบิดาไปโรงพักเพื่อสอบปากคำ
ก่อนแจ้งข้อหาสองข้อหา
ที่ปรากฏชัดคือข้อหาบุกรุกพื้นที่ป่าสาธารณะ
และความผิดตามพรกควบคุมโรคติดต่อ
ก่อนอนุญาตให้ประกันตัวกลับไป
ส่วนสิ่งปลูกสร้างในสำนักก็เตรียมรื้อถอน
และทำความเข้าใจกับลูกศิษย์ลูกหา

ยุคนี้สมัยนี้หลายคนขาดที่พึ่งทางใจ
สิ่งใดที่พอจะยึดเหนี่ยวได้ก็ต้องไขว่คว้าไว้ก่อน
จนสุดท้ายกลายเป็นเหยื่อความเชื่อ

สราวินสุสิงห์ถ่ายภาพ
วีรยุทธ์ปราณี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน